สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ถือว่าเป็นความท้าทายของทีมชาติไทยนะครับกับการที่ต้องบุกไปเยือนก่อนในวันเสาร์นี้ถามว่าเป็นงานที่ง่ายไหมผมตอบได้เลยนะครับการไปบูกิจจาริวถ้าแฟนๆได้ติดตามตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็จะทราบดีว่าสนามแห่งนี้เป็นสนามที่กดดันทีมเยือนได้ดีจริงๆแล้วก็การเดินทางไปครั้งนี้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาเลเซียนั้น คาดหวังนะครับกับผลการแข่งขันในเกมนี้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าบรรยากาศของแฟนบอลที่เราเห็นใน
พวกแฟนบอลคาดหวังครับแน่นอน แปดหมื่น นะครับเรือนแสนกับการต้อนรับทีมชาติไทยก็คงจะเป็นงานที่ทีมไทยนั้นจะต้องผ่านไปให้ได้ เริ่มจากปี สองพันสี่ ครับสถิติที่ผมบอกว่าการบุกไปเยือนเนี่ยไม่เคยชนะได้เลยครับ เราตกรอบแรกในครั้งนั้นนะครับปี สองพันสี่ แพ้ให้กับเสือเหลืองไปหนึ่งต่อสองในเกมนัดสุดท้ายแล้วก็เป็นการตกรอบแรกครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ในการเล่นอาเซียนคัพจากนั้นครับปี สองพันสิบสอง รอบรองชนะเลิศ
ทีมไทยบุกไปเยือนมาเลเซียเกมนัดแรก ปรากฏว่าทีมไทยต้องตามตีเสมอมาเลเซียเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ได้ประตูตีเสมอจากธีรศิลป์แดงดา
นัดนั้นนี่โอ้โหเป็นเกมที่มาเลเซียมาดีมากๆครับเพราะว่านำไทยก่อนนะครับถึง สามศูนย์ ครับ แต่สุดท้ายเนี่ย เราได้ ประ ตู ไล่ มา ครับ ส องสกอร์ ครับแพ้ ไป สองต่อ สาม และก็ ดีพอนะครับ ที่ ชนะด้วย สกอร์ ร วม สี่ประตูต่อสาม And it's all broken down here very early in the game. Ali Reza Faghani has pointed to the spot.
สองประตูตอนนั้นเนี่ยเราได้จากชาริลชัปปุยแล้วก็ชนาธิปสงกระสินนะครับก็คว้าแชมป์อาเซียนไปครองได้ในรอบ สิบสอง ปี
เรากลับมาคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วคว้าแชมป์ที่บูกิจจาริวด้วยแต่ถ้านับสกอร์นัดนั้นเราแพ้นะครับ
ที่เราบอกว่าการไปบุกิจจาริววันไม่ง่ายก็คือเรื่องแบบนี้นะครับ เล่นให้ดียังไงก็ตามแต่มาเลเซียในบ้านเขาเด็ดจริงๆ
เราจะเจอกันในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นักเตะที่จะไปเยือนบูกิจจาริวอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ในการเล่นกับทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียมาแล้ว
ก็คือสุมัญญาปุริสายนะครับเคยลงเล่นที่บุกิจจาริวตอนนั้นในปี สองพันสิบส
แล้วก็มีอริสักไกรสอนปี สองพันสิบสี่ รวมถึงมงคลทศกรัยนะครับ
ซึ่งทั้งสองคนมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงด้วย
สถิติที่ผ่านมาของทีมชาติไทยในรายการอาเซียนคัพตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย
ก็พบว่าทีมไทยนั้นไม่เคยแพ้ในรอบรองชนะเลิศครับ
หลังจากใช้ระบบแข่งขันแบบเย่าเยือนแต่ปี สองพันเจ็ด
แล้วก็ในเกมเยือนห้าครั้งชนะถึงสามครั้งนะครับ
ไล่ไปเลยครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด บุกชนะเวียดนาม สองศูนย์
ปี สองพันแปด บุกชนะอินโดนีเซีย หนึ่งศูนย์
ปี สองพันสิบสอง เสมอกับมาเลเซีย หนึ่งหนึ่ง
ปี สองพันสิบสี่ เสมอกับฟิลิปปินส์ ศูนย์ศูนย์
แล้วก็ปี สองพันสิบหก นั้นชนะเมียนมา สองศูนย์ ครับ
ทีมไทยจะเดินทางไปที่มาเลเซียวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ
พฤศจิกายนนี้ด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์
แล้วก็จะฝึกซ้อมวันรุ่งขึ้นนะครับที่บูกิจจาริวตามโปรแกรม Official Training ครับ